คุณผู้ชมค่ะเรื่องแรกของเราในวันนี้นะคะ
เริ่มกันที่เรื่องคดีความของคนบันเทิงกันก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ไปพร้อมกับทนายสงการเลยค่ะเดินทางไปที่ศาลแพ่งรัชดาพิเศษ

ภายหลังเนี่ยเมื่อมีแนวคิดการทำธุรกิจที่ไม่ตรงกับคู่กรณีนะคะ
ซึ่งเป็นอดีตหุ้นส่วนจึงได้ตัดสินใจแยกตัวออกมา
แล้วก็แจ้งให้อีกฝ่ายระงับการใช้รูปของตน
ในการโฆษณาทุกช่องทางภายใน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
แต่ปรากฏว่าผ่านมาแล้วค่ะครบหนึ่งเดือนเต็ม
คู่กรณีก็ยังใช้อีกค่ะใช้รูปอีกนะคะ
แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดค่ะ
ขนาดไปจ้างพรีเซนเตอร์คนใหม่ก็ยังมีการตัดแปะรูปพี่จอนนี่

แบบนี้มันถือว่ามีเจตนาการกระทำที่ละเมิดค่ะ
จอนนี่นะจึงต้องขอพึ่งอำนาจศาลให้จัดการเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องแบบนี้ปล่อยผ่านไปไม่ได้จริง
มันเกิดความเสียหายหลายอย่างทั้งภาพลักษณ์ด้วยทั้งธุรกิจด้วย

ใช่ค่ะเป็นเรื่องของสัญญาข้อตกลงอะไรต่างด้วย

ซึ่งดาราหลายคนก็โดนกันแบบนี้แหละนะ